คุณตาสองท่านมีปัญหากันสะสมมาด้วยหลายเรื่อง
สุดท้ายจากเรื่องขุดร่องน้ำหน้าบ้านนะคะ
ทำให้คุณตาท่านหนึ่งถึงขั้นยิงอีกท่านหนึ่งเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพนขายังนะคะ
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุที่ตำบลหลุมเข้า
พอไปถึงพบศพคุณตาอุทัยจีนสอนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีค่ะเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกปืนลูกซองยิงที่หน้าอกแล้วก็ที่ศีรษะค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือคุณตายู่ลอยล่องอายุแปดสิบสามปี
ก็อยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน
ลูกสาวผู้ตายบอกเมื่อวานเห็นพ่อออกมาขุดลอกดินหน้าบ้าน
เพื่อเปิดทางระบายน้ำพ่อก็ขุดไปเรื่อยค่ะ
ไปจนถึงบ้านตายู่ซึ่งอยู่ติดกัน
ตายู่ก็ยืนดูอยู่เขาบอกเห็นตายู่ยืนดูอยู่ก็ไม่ได้พูดอะไร
ตอนเช้ามาเนี่ยปรากฏได้ยินเสียงปืนสองนัดนะคะ
แฟนเนี่ยวิ่งมาบอกบอกพ่อถูกยิงก็เลยออกไปดู
แม่ก็เล่าให้ฟังบอกเห็นเหมือนกันว่าตายู่เนี่ยใช้ปืนยิงพ่อ
แล้วหลังจากนั้นก็ยืนคร่อมร่างพ่อ
เอาปืนจ่อยิงซ้ำอีกนัดหนึ่งจนพ่อเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตาย
มีเรื่องบาดหมางกันเกี่ยวกับการขุดร่องน้ำหน้าบ้านมานานแล้วค่ะ

คือน้ำเนี่ยมันไหลไปท่วมข้างบ้านแล้วก็ในสวนของผู้ก่อเหตุ
แล้วมันก็จะน่าจะมีเรื่องอื่นสะสมมาเรื่อย
จนสุดท้ายจนถึงล่าสุดนี่แหละค่ะ
ก็เลยถึงขั้นดักรอผู้ตายหน้าบ้านแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
นี่ไงร่องน้ำที่เขาขุดผ่านบ้านกัน

แต่เขาว่าเห็นเขาว่าเขามองอยู่

เช้าพ่อเขาออกมาเขาก็คงจะเจาะเลยอะ
ตรงรั้วเนี่ยเพราะบ้านเขาอยู่เนี่ยเขาจงจะจ่องตรงขวด

คือเขาไม่ได้เถียงเขาไม่พูดเขาไม่อะไรเลย
เหมือนว่าเขามองเขาเล็งไว้แล้วอะ อ๋อ

เช้าเขาก็ไม่ได้เถียงเมื่อวานเขาก็ไม่ได้เถียงเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย

มึงทำเกินไปหน้าบ้านกูมึงก็ยังจะลอกร่อง
เจอกู โอ้โหจริงๆบ้านอยู่ใกล้กันนะฮะ น่าจะค่อยๆคุยกันนะครับ อืม